ดูเรื่องของการรักษาโรคด้วยการเหยียบเหยียบย่ำย่ำ
เขาบอกว่าเป็นการนวดเพื่อรักษาอย่างแท้จริงโดยคุณหมอท่านนี้ครับ
ไปดูกันหน่อยว่าเขาทำกันแบบไหนหมอปราชชาวบ้าน
ไปดูกันนะฮะที่นี่เป็นพื้นที่สำหรับการทำการรักษา
เรียกว่าลานย่ำขางของคุณสมเกียจชำนาญยา
แม่ชื่อนามสกุลก็ดีนะ คุณลุงคนนี้เป็นหมอย่ำขาง
รักษาโรคประจำหมู่บ้านหมู่ที่สองตำบลบ้านตุ่น
อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา และย่ำขางนี่มันคืออะไร
ยังไงอะคะ เออไปรู้จักกันฮะเป็นการเหยียบเพื่อรักษาโรค
และบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย
ย่ำขางนะจะใช้เท้านี่แหละฮะเท้าเปล่านี่แหละ
ไปย่ำย่ำจุ่มจุ่มชุบชุบน้ำมันสมุนไพร

ด้วยการนำน้ำมันต้นว่านผสมน้ำ ขมิ้น

ชุบที่เท้าก่อนนะแล้วเหยียบไปอย่างเงี้ย แต่เขามีวิธีการเหยียบนะ
ไม่ใช่อยู่อยู่จะมาเหยียบนู่นเหยียบนี่ไม่ได้นะครับแต่พอเหยียบลงไปปุ๊บ
มันเหมือนกับว่าเลือดลมมันไหลเวียนดีนี่เหยียบหลังอย่างนี้
ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับแล้วเขาบอกว่าในช่วงของการเหยียบย่ำลงไปเนี่ย
ต้องมีการท่องคาถาปัดเป่าและใช้ใบกล้วยแห้งและใบพลู
ลูบไล้ไปตามร่างกายโอ้นี่นี่เห็นไหมเหยียบแล้วเหมือนไฟลุกเลยอะ
ฟู่เลยอะนี่นี่เหยียบชุบน้ำมันแล้วก็นี่ไปที่ตรงไอ้ที่ร้อนๆนี่ก่อน
แล้วค่อยเหยียบไปที่หลังอุ้ยหลังดุ้งเลย อะเขาบอกว่ามันดังชูชาชูชาแบบนี้ฮะ สะดุ้งเลย มันดู ร้อนอะ
แล้วการเหยียบแต่ละครั้งจะมีการท่องคาถาตลอดการเหยียบเลยนะ
เป็นเรื่องความเชื่อมันก็มีเหมือนกันแต่เรื่องของการรักษาด้วยการเหยียบการนวดเนี่ย
เอาจริงมันก็มีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ
แล้วถ้าอยากลองอยากทำดูที่จังหวัดพยาวใครอยู่แถวนั้นก็ไปกันได้นะครับ
ไปลองย่ำขางรักษาโรคโดยมีค่าครูเนี่ยเขาบอกว่าครั้งละเก้าสิบเก้าบาท
ติดต่อไปเลยเดี๋ยวเราขึ้นให้นะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ในการติดต่อเนาะ
กับคุณสมเกียรติชำนาญยาหมอย่ำขางของที่นี่นะครับ
นี่ขึ้นให้แล้วหมายเลขโทรศัพท์ถ่ายรูปเก็บเอาไว้เผื่อใครสนใจนะ
จ้าเห็นแล้วก็หายเมื่อยกันเลยทีเดียว